มันมายาก ดินสไลด์อย่างนั้นด้วยอะ โอ้โห ใช่ครับ มันอยู่ครับอยู่ไกลเลย เนาะ
โรงพยาบาลไป รับเมื่อคืน โอ้สุดยอดอะทาง
แกจะได้กลิ่นนี้บ่ได้ละ ถ้าแกได้กลิ่นปุ๊บนี่แกจะ
เพิ่งจะมามาได้กินเนี่ยเพิ่งจะได้กินนี่
ทุกทีบอกเป็นอะไรสักอย่างอะ ก็ยังว่าอยู่ว่า
จะเป็นอะไร อาจจะแพ้ก็ได้มั้งเราก็ไม่รู้เนาะ
โปรดติดตามตอนต่อไป